โหราแซบ by อาจารย์คฑาชินบัญชร นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
เบรกที่แล้วนะคะอัปเดตของเดือนเมษาถึงเดือนสิงหาคมไปแล้วนะคะ
เดือนกันยายนก็เลิศที่สุดนะ

เพราะอะไรเพราะได้ไพ่สิบเหรียญกับไพ่พระอาทิตย์

สองใบนี้หมายความถึงความเจริญรุ่งเรือง
ใบนี้หมายถึงจะได้เงินมีโชคลาภ

แล้วก็ผู้ใหญ่ส่งเสริมมีความก้าวหน้าในอาชีพ
ถ้ามีโอกาสไปขอพรกับไทยเอี๊ยง
ไทยเอี๊ยงก็คือเทพพระอาทิตย์

วัดจีนเช่นวัดเล่งเนยี่
เล่งหัวยี่ทางไปน้ำตกพลิ้วนะฮะ
หรือว่าถ้าไม่ได้ก็อย่างที่บอกทำผมเปิดหน้าผาก

เขาเรียกว่าหน้าผากเรียกว่าเนินไทยเอี๊ยง

เนินหน้าผากของสกาวใจได้เลย อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแบบว่า
ถือว่าเนินไทยเอี๊ยงเด่น

สำหรับชาวราศีกันเนี่ยเด่นในเรื่องของที่ดินการเงินแล้วก็เรื่องโชคลาภผู้ใหญ่ส่งเสริม
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของช่องทางธุรกิจ
ช่องทางธุรกิจอันนี้จะเด่นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไร

ช่วงนี้มีช่องทางดีแล้วทำได้เลยทำเลย
ต่อไปราศีตุลหรือว่าผู้ที่เกิดเดือนตุลาคม
ได้ไพ่สังฆราชกับสามคาถา
แปลว่าอะไรสังฆราชแปลว่าอยู่ดีเขาจะคิดถึงเรื่องของธรรมะแล้วก็งานวิชาการ
ส่วนสามคาทาแปลว่าอะไรอยู่ในทางสามแพร่ง
ที่จะต้องตัดสินใจอะไรใหม่เกิดขึ้น

จะมีตัดสินใจอาจจะเป็นว่าตัดสินใจออกบวชตัดสินใจเรียนต่อ
หรือตัดสินใจว่าจะบอกแม่ดีไหมว่าหนูชอบผู้ชายอะไรอย่างนี้

อันนี้พูดจริงเพิ่งจะยื่นข้อเสนอกับลูกสามแพร่งเลยนะว่า
เนี่ยมันใกล้จะจบแล้วควรจะทำนี่นี่นี่สนใจอะไร เขาจะต้องมี
ต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจแล้ว

นี่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกของพี่ท็อป
หมายถึงว่าคนอื่นก็ตาม
ก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีหนทางของชีวิต
ส่วนเรื่องของความรักเขาบอกว่าสามคาทา
เขาบอกว่าต้องระมัดระวังเล็กเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน
มี แฟนยังมีแฟนยัง มีแล้ว มี แล้ว เอ อ

ไม่เขาตัวเราซื่อสัตว์ใช่

แต่อาจจะมีคนอื่นมาชอบเราหรือชอบแฟนเรา

เขาเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงแล้วก็
มีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของวัด

เช่นสร้างโบสถ์สร้างวิหาร

เดือนพฤศจิกายนได้เก้าดาบกับไพ่เก้าคาถา

เก้าคาทาแปลว่างานเยอะมาก

แต่เก้าดาบแปลว่าคุณนี่เกิดในเดือนวิกายน

คิดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง

งานดีอยู่แล้วเชียร์ก็กังวลอยู่นั่นน่ะ

แต่ปัญหาอย่างเดียวที่มีคือชอบคิดไปเอง

แฟนฉันกลับบ้านดึกจริงแล้วไปมีคนอื่นหรือเปล่า

โนปรากฏว่ามาถึงปั๊บเขาอุตส่าห์กลับบ้านดึก
เพราะเขาจะไปซื้อของที่เราชอบมาให้

ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นวิธีง่ายมีสติ

ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาล

ได้ไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็สองถ้วย

ในเรื่องของความรักและงานเลี้ยงชั้น

สามีสามีเกิดเดือนนี้ อ่าโอ้โห

จะมีความรักที่มีความสุข

ก็จะได้เจอความรักเกิดขึ้นด้วย
แล้วจะเจอความรักแบบไหนรู้ไหมแบบกระทันหัน แต่อันนี้หมายถึงคนโสดแล้วคนโสดแล้ว
แต่ที่คนยังไม่โสดนี่เหมาะกับการมีบุตรการขยายครอบครัวใครที่ยังไม่มีบุตรต้องจัดวางปลาทอง

ปลาทองนี่เป็นหินเป็นหยกเป็นเซรามิกเป็นคริสตอลหรือเป็นรูปภาพปลาทองต้องแปดตัว
ไม่ใช่ปลาสีทองนะแต่เป็นปลาทองปลาทองที่ตาโตป้อมแล้วมีหางเป็นพวงที่พูดบ๊อบบ๊อบ
แปดตัว แปดตัว
เป็นรูปภาพเป็นอะไรก็ได้เป็นหินเป็นหยกแต่ห้ามเป็นปลาจริงห้ามวางไว้จะเป็นหมอนอิงก็ได้เป็นพรมก็ได้วางไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของห้องนอนให้ดูมีพลัง
อาจจะเป็นรูปภาพก็ได้หรือถ้าเป็นโต๊ะเหมาะสมเราก็วางไว้เป็นเซรามิกดังนั้นเดือนธันวาเนี่ยเด่นคือเกี่ยวกับเรื่องของทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเด็ก
แล้วก็ในเรื่องการงานจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมเกี่ยวข้องกับการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารแล้วก็วิศวกร
เหลือเดือนมกราคม มกราคมได้ไพ่สี่ดาบแล้วก็ได้ไพ่ฤาษีสี่ดาบเดือนมกราคมนี้ต้องระมัดระวังหน่อยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพแต่ไม่ใช่ของตัวเองของผู้ใหญ่ในบ้าน
ต้องดูแลแต่จะเด่นเกี่ยวกับครูอาจารย์นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์อันนี้เด่นที่สุดอ่านี่มกรา
ทำบุญอะไรคะ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงและอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตโค
โคโยตี้ ไม่ใช่ อ่าได้ ไม่ใช่โคกระบือสิ เดือนเกิดคุณให้สามีไปไปไถ่ เฮ้ย
ได้ไหว้สี่ดาวกับฤษีนี่เกี่ยวกับถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วก็ทำบุญกับผู้สูงอายุ
โอ้ส่งมาเลย ต้องการความสนับสนุนจากทุกคน
เช่นบ้านคนชะลาบางแคร์อย่างนี้นะฮะ
หลายที่นะคือต้องบอกว่ากระจายกันไปแต่ละที่
ใช่เรานึกอะไรได้เราก็บอกนะฮะก็ทำไป
ไกลบ้านนี้จะส่งผลดีที่สุดนะครับ
อ้าวมกราเราจะเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
เหลือกุมภากับมีนา พักพักพัก เอาไว้ต่อกันนะคะ เดี๋ยวต้องบอกว่า
ประเด็นโหราแซ่บกันด้วยหนุ่มสาวเดือนไหนในช่วงนี้จะโดน
แฉเปิดโปรงความลับช่วงหน้าต้องกลับมาต่อกันค่ะ